พาไปเจอกับนาคไม่ใช่นาคตัวเป็นนะ ไม่ใช่นาคที่เป็น ยังไง

งานนี้งานบวชงานใหญ่เขาเนี่ยนะฮะ
โปรยทานเป็นแสน

อีกบาทเดียวก็สองแสน

แต่จะให้ดูบรรยากาศนะครับ

อุปสมบทของนายสุรเกียรติพงภัยบูลอายุยี่สิบเก้าปี
จัดขึ้นที่บริเวณลานหน้าพระอุโบสถวัดทุ่งสมอ
อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
นี่มาแล้วนาคมา แล้ว มาแล้วอุ้ยน่ากิน

กับแหมเหมือนพระเอกขี่ม้าขาวมาเลย
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านเขามาร่วมงานกันมากันเป็นพันคนเลยนะ
เขาบอกว่ามีทั้งนักการเมืองท้องถิ่นผู้นำชุมชนเข้าร่วมขบวนนี้เป็นอย่างมาก
และหลังจากแห่นาคเดินวนรอบหมดสามรอบตามประเพณี

ถึงเวลาแล้วที่ชาวบ้านนั้นรอคอยนั่นก็คือการโปรยทานจากนาคนั่นเอง
มาเลยมาเลยสาธุชนมารออยู่แล้ว
โอ้ยคนเยอะมาก ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงพี่นาครักทุกคนเลย
โยนไปโยนไป

พี่นาครักทุกคน
สาธุชนด้านซ้ายขอเสียงหน่อย

อันนี้งานบวชหรือคอนเสิร์ตเหรอคะคุณชนะคะ

งานบวชของเขา คุณเนี่ย เหมือนคอนเสิร์ตเหมือนกันเนาะ
จะขึ้นสวรรค์อยู่ดีผุดลงเลย
มาที่งานบวชถามว่าเตรียมเงินโปรยทานเอาไว้เท่าไหร่
ก็บอกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ
และยังแจกวัวเนี่ยลูกวัวสามตัว
แล้วก็แถมพัดลมให้อีกยี่สิบเก้าตัว

อันนี้เก้าอี้ก่อนเอาเก้าอี้ไปนั่งก่อน
แล้วแฟนก็คืออะไรพัดลมที่อยู่ในกล่อง
เห็นไหมเออแถมยังมีผ้าขาวม้าอีกหนึ่งร้อยสิบเก้าผืน
เรียกได้ว่าจัดแน่นจัดหนักจัดเต็มจริงเลยนะ

ใครได้ที่แบบว่าเหมือนเป็นรางวัลที่เขียนว่าได้เก้าอี้ได้พัดลม
หรือได้อะไรก็มารับของรางวัลตรงนี้กันได้นะครับ

หมดทุกอย่างถ้าอยากได้ก็เอาไปแต่จริงเป็นเก้าอี้ของทางวัด

เนี่ยเดี๋ยวปกติของวัดเขาห้ามขโมยนะ
เขาเจาะขันเจาะรูรองเท้าตัดขึ้นเก้าอี้เขาจะตัดขาด้วยนะ
เก้าอี้ตัดขา มันไม่ใช่รองเท้าที่ตัดครึ่งหรือว่าขันที่เขาเจาะรู การขโมย ค่ะ

คุณไปแซวพระ เสื่อมเสียศาสนา
ดิฉันแซวแค่เก้าอี้ป่ะ
แต่คุณชนะ แซวแค่เก้าอี้วัด
คุณแซวยันนาคที่บวชเลย
ถึงแม้ผมจะเข้าวัดอื่นไม่ได้แต่ผมเข้าได้อีกวัดหนึ่ง

วัดสว่างอารมณ์ครับอาจารย์แป๊ะ
คุณต้องไปวัดชุ่มสัทธาธรรม

คุณต้องไปถามอาจารย์แป๊ะแล้วว่าจะให้คุณเข้าหรือเปล่า
แต่วัดบางที่นี่ตีหรอกคุณชนะแปะแล้วนะ